ส่วนเจ้าพิษบูวอชด็อกไทยแลนด์เขารับดูแล
และในช่วงเวลานี้นะคะ Watchdog Thailand
จากดูแลเจ้าพิษบูทั้งหกตัวแล้ว
ยังดูแลการจัดหาบ้านให้คุณหง
รอการออกมาเพื่อที่จะได้กลับไปอยู่ด้วยกันอีกครั้ง

หลังจากที่นำเสนอไปแบบนี้มีคนเสนอเข้ามาค่ะ

อยากให้คุณหงได้มีบ้านอยู่บางคน

กล้องพาพาน้อยมะขาม
ขออภัยนะคะเป็นภาษาอังกฤษนะคะ
เขียนมาก็พยายามอ่านให้ออกมาได้แบบนี้นะคะ
โพสต์ข้อความฝากแชร์ในเพจวิภาวดีสัตวแพทย์

แบบไม่เสียค่าเช่าใดด้วย

สงสารคุณหงกะน้องหมาสุดหัวใจเลยครับ
ผมมีบ้านพักอยู่ที่คลองสามวา

พักอาศัยได้ไม่คิดเงินนอกจากนี้ทิ้งเบอร์โทรศัพท์ให้ด้วย
ทีมข่าวของเราค่ะเห็นโพสต์นี้แล้วตามไปดูซิบ้านหลังนี้เป็นยังไง
อยู่ได้ไหมสภาพตอนนี้เป็นอย่างไรก็เป็นแบบที่คุณผู้ชมเห็นนี่แหละนะคะ
ตามที่โพสต์ไว้เป๊ะเลยค่ะเป็นบ้านสองชั้นเนื้อที่ประมาณห้าสิบตารางวานะคะ
แต่พอไปถึง ร้างค่ะ น้ำไฟถูกตัดพอติดต่อเจ้าของบ้าน
ตามที่โพสต์เขาทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้ให้เอาติดต่อไม่ได้
โทรศัพท์เกินมาหนึ่งตัวก็เลยโทรติดต่อไม่ได้นะคะ
ถามเพื่อนบ้านซิมีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่านะคะ
เพื่อนบ้านบอกว่าอ๋อเจ้าของบ้านเขาย้ายไปอยู่คอนโดกับเมียเขาเป็นปีแล้ว
ครับปล่อยบ้านทิ้งร้างไว้แบบนี้ เพื่อนบ้านคนอื่นอื่น
เห็นโพสต์ที่ประกาศเหมือนกันเกี่ยวกับเรื่องของให้คุณหงแล้วก็สุนัขมาอยู่เนี่ยนะคะ
ตอนแรกอ่านก็ตกใจเหมือนกันเพราะว่าสุนัขพันธุ์นี้ขึ้นชื่อว่าพิษบู

มันดุแล้วมันมีกันตั้งหกตัวนะมาเป็นฝูงขนาดนี้นะ
แต่เขาก็บอกว่าถ้าจะมาอยู่จริงไม่มีปัญหาอะไร
ขอแค่ดูแลจัดการควบคุมให้ได้นะคะ

นี่คือบ้านที่เขานำเสนอมาเอาอย่างไรก็ตามติดตามกันต่อไปว่าสรุปแล้วจะได้อยู่บ้านหลังนี้หรือเปล่า
เป็นบ้านร้างแหละถ้าถ้าคุณหงและครอบครัวประสงค์จะไปอยู่เขาก็คงให้อยู่แหละ
แต่ก็คงต้องไปเรื่องของจ่ายค่าน้ำค่าไฟแล้วก็เอาไปอยู่ให้ดูแลกันให้ดีแหละ
จัดการทำความสะอาดอะไรก่อน ดีกว่าปล่อยล้างแบบนี้ นะคะเอาส่วนเจ้าพิษบูเป็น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
ทราบข่าวเอาอาหาร เอาเครื่องใช้ต่างๆ มามอบให้ต่อเนื่องเลยค่ะสัตวแพทย์หญิงภัทรนันท์สัจจารมณ์นะคะ ผู้ช่วยฝ่ายกฎหมายของ Watchdog Thailand บอกว่าตอนนี้ หก ตัวเลยสุขภาพดีขึ้น และล่าสุดนอกจากบ้านที่คลองสามวาแล้วมีคนแจ้งความจำนงให้บ้านเดี่ยวคุณหงเพิ่มเติมด้วย